ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงมีแต่ข่าวโหดทั้งนั้น
แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแบบหลายเหตุการณ์หลายพื้นที่นะคะ
ที่จังหวัดกระบี่ช่วงบ่ายวันนี้นี่เองนะคะ
คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปี
เขาเป็นคนที่สติไม่สมประกอบจะต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
แต่คาดว่าไม่ยอมกินยา แล้วก็เกิดอาการคลุมคลั่ง ครับ
อยู่ดีเอามีดพระเนี่ยนะไปไล่ฟันชาวบ้านเขา
แล้วก็ไปฟันเอาที่ศีรษะของแม่ชี
แม่ชีเขานั่งอยู่มานั่งหน้าบ้านอะไปฟันเขา
เขาได้รับบาดเจ็บก่อเหตุเสร็จก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า
พระที่ก่อเหตุยาวเป็นเมตรเลยอะ
จับแล้วก็ส่งโรงพยาบาลไปก่อนเพราะว่ายังคลุ้มคลั่งอยู่นะคะ
ตำรวจสพเหนือคลองและชาวบ้านก็ช่วยกันจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
อายุห้าสิบหกแล้วหลบหนีเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านคลองเสียด

เพราะว่าผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งใช้มีดพระยาวเป็นเมตรเลยอะค่ะ
ฟันศีรษะแม่ชีเวียงอิ่มเกษม
แม่ชีก็อายุเยอะแล้วนะคะอายุแปดสิบเจ็ดแล้วอะ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็ดูอาการที่โรงพยาบาลเหนือคลอง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุคราบเลือดยังเต็มเลยนะคะที่มานั่งหน้าบ้าน
ชีเวียงผู้บาดเจ็บญาติก็ส่งโรงพยาบาลกระบี่ไปแล้ว
จากการสอบถามหลานสาวของแม่ชีเวียงที่ได้รับบาดเจ็บ
หลานสาวชื่อว่านางสาวรัชนีกรพรมมาศอายุยี่สิบสามค่ะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ชีเวียงก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
แม่ชีเวียงเนี่ยเป็นยายของเขา นั่งอยู่หน้าบ้านปกตินี่แหละ
นางนพวัลวิชัยรัฐอายุแปดสิบห้าซึ่งเป็นแม่ของคนก่อเหตุนะคะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ชีเดินข้ามถนนมานั่งคุยกับแม่ชี
จากนั้นเนี่ย คนก่อเหตุที่มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่บ้านตรงกันข้ามกันเนี่ยนะ
เดินออกมาจากบ้าน ถือมีดพระเดินข้ามถนนตรงไปเลย
แล้วก็ฟันหัวแม่ชีเวียงไปครั้งหนึ่ง
อยู่ดีดีก็พุ่งไปฟันเขาแบบเนี้ยทุกคนตกใจมากนะคะ
แล้วตรงนั้นเด็กเล็กหลานก็วิ่งเล่นนั่งกันอยู่แถวนั้น
ไม่สนใจเลยฟันหัวเขาแล้วก็วิ่งหนีไปวิ่งหนีเข้าป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ
ญาติชาวบ้านคนแถวนั้นก็ช่วยกันจับตัวส่งตำรวจ
สาเหตุคาดว่าก็นี่แหละมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แล้วก็ไม่ยอมกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง
ปีได้มั้ง เพิ่งในระยะสองสามปีนี้ ส่วนโค้นั้นพาไปรักษาที่ซาลานรบมันเข้าไปอยู่ไล่ด้วยแน่นอนโรคคนเนาะ
ไปห้าหม้อต่อเนื่อง ใช่คือ
ก็ไม่มีคุณโนย่ากินมันก็เลย
ยายเราถูกทำลายเลย มันก็เสีย

ตอนนี้เดินออกมาจากบ้านถึงมายืนอยู่หน้าบ้าน
นี่ยืนขวางยายคุยกับแกนับอยู่ ถึงก็บอกสักพักถึงก็เดินมายุ่งแม่เขาออกจากเก้าอี้ยกขึ้นว่ายกขึ้นถึงพอแกยกขึ้นถึงมาเดินมาชี้หน้ามึงทำท่าเกินไป
ถึงก็ควันหัวเลย ไม่รู้ค่ะในก็ควันหัวถึงก็เดินออกรอบบ้านไปเลย แต่เหลืองไรเราก็ไม่รู้
ตอนมันเดินข้ามมาเขาถือมีดมาไหม ถือถือติดตัวมาเลย อืมถึง ถือปลาลูกปลาเล่มเล็กอันเล่ม ค่ะ
เมเขาว่าลบบานไป ไม่เคยไม่คิดว่ามันจะมาขวัญวัว ก็บอกเดินขวัญวัวถ้าก็มัน
มันรู้ไหมจริง อืมเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่า
นึกว่าจะเดินออกมาตามแม่ตัวเองกลับเข้าบ้านเพราะแม่ไปนั่งคุยอยู่กับแม่ชี
แต่ไปฟันหัวแม่ชีเลยอะ หลานของแม่ชีเวียงก็บอกว่า
แม่ชีเป็นคนชอบถือศีลนะคะแล้วก็บวชเป็นแม่ชี
แต่ด้วยอายุที่มากแล้วอะค่ะอายุแปดสิบเจ็ดก็เลยอยู่ที่วัดไม่ได้
ก็ต้องกลับมานอนพักที่บ้านให้ลูกหลานช่วยกันดูแล
ส่วนคนก่อเหตุก็มีอาการทางจิตทางประสาทนะคะ
เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสวนสรานรมหลายครั้ง
แล้วก็ออกมาอยู่บ้านอยู่บ้านได้สองปีแล้ว
เคยก่อเหตุทำร้ายคนมาแล้วสองสามครั้งนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่ว่าครั้งนี้ถึงขั้นแบบ
เอามีดมาฟันหัวเลยก็หนักอยู่
เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวรอผลตรวจจากหมอก่อนนะคะ
แล้วก็จะนำตัวคนก่อเหตุมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป อืม